สวั

หรือว่าให้กับคนที่เรารักใช่ไหมคะ episode นี้เนี่ย
ทุกคนจะต้องแบบตื่นเต้นสุดๆแน่เลยค่ะวันนี้มูจะพาไปพบกับสิ่งล้ำค่าที่แบบอยู่กับเราไปตลอดกาล
นั่นก็คือเพชรนั่นเองค่ะ
เพชรเนี่ยนะคะ ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่ว่าเป็นตัวแทนของความรัก และก็ความมั่นคงอันยาวนานนะคะ

เพชรน่าจะเป็นตัวแทนของความฝันที่ล้ำค่า แล้วก็มั่นคงอยู่กับเราไปตลอดนะคะ
เพราะฉะนั้นเหมาะมากๆเลยที่จะเลือกเพชรมาเป็นของขวัญให้กับตัวเองในเดือนพิเศษกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
วันนี้เนี่ยพิเศษสุดๆเลย
และเครื่องประดับเพชรชั้นนำสวยๆนะ
มาให้คุณเลือกเป็นของขวัญได้ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเพชรนั้นสวยขนาดไหน
ก็ตามมู่มาดูเพชรกันได้เลยค่ะ One Siam and She Wants Five Precious Style with the right Valentine's Diamond.

ที่พวกเราจะชอบใส่แบบใส่สูทใส่เสื้อเชิ้ตใส่กางเกงกันนะคะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ทำให้ดูแข็ง
ซึ่งมู่คิดว่าเพชรที่เหมาะกับสไตล์นี้เนี่ย
น่าจะเป็นเพชรที่มีดีไซน์ของความเท่อยู่ก็จริง
แต่ว่าก็มีความหวานด้วยนิดนึงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มี detail ของโซ่แล้วก็หัวใจอยู่รวมกันในอันเดียว

ที่เพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากความเป็นโซ่อะไรอย่างนี้แล้ว
ก็จะมีเรื่องของสีของตัวเรือนนะคะ
ที่สามารถเลือกสรรกันได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
มีทั้งสีทอง สีทองคำขาว

เลือกตามใจได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูสีผิวเรา
แล้วลองเทียบว่าแบบเราเหมาะกับสีไหน

มู่มาแนะนำให้เลือกเครื่องประดับที่เป็นชิ้นใหญ่หรือว่ามีความตุ้งติ้งนะคะ
เพราะว่ามันจะทำให้เราใช้ชีวิตไม่สะดวกนะคะ
จะแนะนำให้เป็นอันเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ ที่มีดีไซน์ประมาณหนึ่งไม่เยอะจนเกินไป
ส่วนการเลือกสีนะคะของตัวเรือนเครื่องประดับเนี่ยก็มีความสำคัญมากนะคะ
ให้คุณสำรวจเลยว่าที่ผ่านมาคุณมีเครื่องประดับอะไรบ้าง
สีประมาณไหนแล้วก็เลือกให้เข้ากันนะคะ
มันจะทำให้ลุคของคุณนั้น complete มากๆ เหมือนคุณทำการบ้านมาดี

ก็จะทำให้ลุคของคุณอะดูละมุนขึ้นแต่ดูแพง
นะคะเพราะทำให้ดูสูงอายุได้

เนี่ยแนะนำให้เป็นจี้เม็ดเล็กๆเป็นเพชร
แล้วก็ความยาวประมาณประมาณเนี้ยไหปลาร้าหรือที่คอ

หรือว่าเป็นลายพิมพ์น่ารักน่ารักนะคะ

หรือว่าเพชรที่นำมาร้อยเรียงกันเป็นรูปดอกไม้อย่างเงี้ย
น่ารักมากเลยเหมาะกับสไตล์สาวหวานของคุณนะ
แล้วก็เสื้อผ้าของเราให้มันสอดคล้องกันเนี่ย
คุณจะมีลุคที่เป็นคุณหนูแบบน่ารักยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ พอจะได้ไอเดียกันแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็สาวที่มีความอ่อนหวานนะคะ

ถ้าสมมติว่าคุณออกงานสังคมหรือว่าไปงานปาร์ตี้บ่อยๆเนี่ย
คุณต้องการอะไรมาช่วยขับเสื้อผ้าที่มันจัดจ้านของคุณอยู่แล้วอะ
ให้มันแบบดูพิเศษขึ้นให้มันดูโดดเด่นขึ้นใช่ไหมคะ
เพชรสไตล์อย่างเงี้ย เหมาะมาก

เราทักทายคน เอ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นการอวดเพชรเบาๆนะคะ แบบที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ
เพราะว่าในการเจียระไนเพชรเนี่ยนะคะ
มันก็จะมี cut ที่หลากหลายกันไปนะคะ
ทรงสี่เหลี่ยมนะคะจะไม่ค่อยล้อไฟมาก
อันเนี้ยแนะนำสำหรับสาวเปรี้ยวเลยค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ
ใส่ยากแต่ว่าเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของคุณได้เยอะมากจริงๆนะคะ
ติดตรงบริเวณคอ เสื้อคอตั้งแบบนี้ก็สวยดี
หรือว่าจะไว้ที่ตรงบริเวณหน้าอก หรือว่าเสื้อสูท
อันนี้ก็ทำให้เวลาคุณออกไปงาน หรือว่าออกไปพบเจอผู้คนเนี่ย
จุดนำสายตาจะมาอยู่ที่คุณแล้วคุณก็จะโดดเด่นมากๆ
หรือว่าจะเอามิติใหม่แห่งการมอบของให้ในเดือนแห่งความรักนะคะ

เดี๋ยวนี้เขาให้ดอกกุหลาบประดับเพชรกันแล้วนะคะ
เขาไม่ได้ให้ดอกกุหลาบกันเฉยๆ

จะเป็นคนที่แต่งตัวสวยสง่าดูแพง

เป็นแหวนที่ใส่แล้วมีความตุ้งติ้ง
แต่ว่าเพชรเม็ดใหญ่เจียระไนน้ำงามนะคะ
มู่แนะนำให้ตัดทอนเสื้อผ้าลงนะคะ
ใส่สีเข้มๆ เพื่อขับให้เพชรที่มันแบบว่า
แวววาวแล้วให้มันแวววาวขึ้นไปอีกนะคะ

เป็นยังไงกันบ้างคะ